ของอดีตรัฐมนตรีสี่คนในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
ลาออกไปทำงานทางการเมืองกับพักพลังประชารัฐนะครับ

จะพิจารณาคำร้องที่มีผู้ยื่นเรื่อง
ให้ส่งเรื่องไปยังสารรัฐมนูล
ฉัยการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาว่าเป็นโมคะหรือไม่
โดยจะพิจารณาคำร้องในวันพรุ่งนี้ครับ

นายรักเกชาแฉฉายเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเปิดเผยว่า
ในวันพรุ่งนี้จะมีการจัดประชุมนัดพิเศษ
เพื่อพิจารณาคำร้องของนายเรืองไกรลี่กิจวัฒนะ
อดีตสมาชิกพรรคไทยรักษาชาติ
ที่ยื่นคำร้องขอให้พิจารณาว่าการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่
อีกทั้งยังขอให้พิจารณาว่าการเลือกตั้งครั้งนี้

ซึ่งในวันพรุ่งนี้ผู้ตรวจการแผ่นดิน
จะหารือจนถึงมีมติออกมาทันทีว่า

หรือยื่นสารปกครองพิจารณาต่อไปหรือไม่
นายแสวงบุญมีรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ยืนยันว่ากรกตจะสามารถประกาศผลการเลือกตั้งได้
ภายในเก้าพฤษภาคมนี้
โดยวิธีคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
สำนักงานกกตได้รับมอบหมาย

โดยจะต้องคำนึงถึงรัฐธรรมนูล

รวมไปถึงวิธีที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูล
กรทเคยเสนอไว้เมื่อสองปีที่แล้ว
ซึ่งหลังจากที่มีการประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว
ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ในการยื่นสารรัฐธรรมนูล
ให้พิจารณาได้ในภายหลัง
อุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐยืนยันว่า
แม้สารรัฐธรรมนูลมีมติไม่รับคำร้อง

ที่ให้วินิจฉัยเกี่ยวกับสูตรคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ก็ไม่มีอะไรที่พักพลังประชารัฐจะต้องกังวล
เพราะเป็นเรื่องกระบวนการตามกฎหมาย
โดยเชื่อว่าหลังจากนี้กรกตคงหารือ
และดำเนินการตามที่เห็นสมควรต่อไป
ขณะที่ปปชได้เปิดเผยบัญชี

ของสี่อดีตรัฐมนตรีภักดิ์พลังประชารัฐ
คือนายสุวิทย์เมสินทรีย์อดีตรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี

อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
อุตมะสาวนายนอดีตรัฐมนตรี

อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ซึ่งลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา
เพื่อลงการเมืองสังกัดพักพลังประชารัฐ
จากข้อมูลพบว่านายสนทิรัฐสนทิจิระวงศ์
มีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท
ทรัพย์สินเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ด ล้านบาท
นายอุตมะสาวนายนมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน
โดยมีทรัพย์สิน สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท
มีหนี้สินสองล้านแปดแสนบาท
ทรัพย์สินเพิ่มขึ้น สิบสาม ล้านบาท
ขณะที่นายกรอบศักดิ์ภูตระกูลมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน
โดยมีทรัพย์สินกว่า ยี่สิบ ล้านบาท

สินลดลงจากเดิมเกือบสามล้านบาท
นายสุวิทย์เมสินทรีย์มีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน
โดยมีทรัพย์สิน แปดสิบหก ล้านบาท

ทรัพย์สินลดลงกว่า สี่ ล้านบาท
ปิดท้ายที่นายพรพิชัยมิ่งวง
ตัวแทนสมาชิกพักประชาธิปไตยใหม่
หนังสือถึงคณะกรรมการการเลือกตั้ง

ของคณะกรรมการบริหารพักจำนวนสิบแปดคน
พร้อมทั้งขอให้ตรวจสอบการใช้เงิน
ของนายแพงศรีพิจารณ์และกรรมการบริหารพัก
โดยอ้างว่าพบความผิดปกติในวันประชุมสามัญของพัก
ไม่เป็นไปตามระเบียบวาระการประชุม
และมีการแจกเงินให้กับผู้ที่มาประชุมทุกคนด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน